มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งที่ชนบุรีนะครับ
แล้วก็มีคนเข้ามาตีที่ศีรษะอย่างแรงครับ
เขาก็เลยใช้มีดคัตเตอร์ที่พกติดตัวมากวัดแกว่งออกไปเพื่อป้องกันตัวเอง
ปรากฏว่าคนที่เข้ามาทำร้ายก็ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนมูลเหตุนั้นเกิดจากอะไรขึ้นติดตามจากรายงานครับ
คนที่ถูกดักตีคือนายทิติเครื่องตันอายุยี่สิบเก้าปี
อาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ซึ่งเข้าแจ้งความที่โรงพักพานทองในสภาพเลือดท่วมตัว
มีแผลแตกและฉีกขาดตามแขนและลำตัวหลายแห่ง
ข้างคิววินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ภายในซอยสามข้างตลาดวัดศรี
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
จึงแจ้งกู้ภัยมูลนิธิจตุรธรรมประทีพานทองมาทำแผล
แล้วนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตำรวจพบร่องรอยการต่อสู้และมีเลือดหยดเป็นทางจำนวนมาก
ต่อมาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพานทอง
ว่ามีผู้ถูกมีดกรีดที่ใบหน้าและศีรษะ
จึงรุดไปตรวจสอบทราบชื่อนายมาโนธมังกรอายุสามสิบปี
อายัดตัวไว้เพื่อสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริง
นายทิติหนุ่มขับวินเล่าว่าขณะที่กำลังยืนกดเงินอยู่นั้น
จู่ก็มีของแข็งมาฟาดที่ศีรษะอย่างแรง
หันไปดูก็พบว่ามีชายยืนถือแป๊บเหล็กอยู่ด้านหลัง
จึงได้ต่อสู้และเอามีดคัตเตอร์ที่พกมากวัดแกว่งไปมา
โดนใบหน้าและศีรษะของผู้ก่อเหตุหลายแผล
ผู้ก่อเหตุเผลอจึงขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังขี่ตามมา
จึงตัดสินใจขี่รถมาที่โรงพักผู้ก่อเหตุจึงหลบหนีไปคนละทาง

แล้วคนที่ทำร้ายเราเข้ามา ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขามาทำอะไรเราครับ ก็ตีผมเลยครับต่อยแล้วต่อยเสร็จแล้วก็ตีเลยเอาอะไร
เอาเหล็กตีเหล็กแหลมมาครับ มากี่คนเข้ามากี่คน
มาคนเดียวครับ อืมเคยมีเรื่องอะไรมาก่อนไหม เคยครับ
เอาบัตรประชาชนพี่ก่อน ก่อนหน้านี้เรามีเรื่องอะไรกันมา
คือเขาบอกผมไปแย่งแฟนเขาแต่แฟนเขาไม่ชอบผมเอง
อันนี้คือก่อนหน้านี้นานแล้วใช่ไหมครับ ประมาณ เกือบปีแล้ว
คือเรื่องเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ เราสงสัยว่าเป็นคนคนนี้ปะที่มาทำร้ายเราอะ
ไม่ไม่สงสัยครับ เพราะเห็นหน้าชัดเลยครับ อ๋อไม่สงสัย เห็นหน้าชัดเลย

ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังญาติของนายมาโนชคู่กรณีซึ่งตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทราบว่า
ตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงเพราะถูกมีดกรีดที่ใบหน้าและศีรษะเย็บประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเข็ม
และหลังเกิดเหตุก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักแล้ว
ส่วนมูลเหตุนั้นมาจากเรื่องชู้สาวจริงแต่ต่างคนต่างกลับไปใช้ชีวิตมาสักพักแล้ว
จนช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานายทิติได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปวนเวียนแถวบ้านหลายครั้ง
จนล่าสุดก่อนเกิดเหตุก็ยังขี่รถไปวนเวียนอีก
นายมาโนธจึงเข้าไปใช้อุปกรณ์ซึ่งยังไม่ได้ระบุว่าคืออะไร
ตีจนอีกฝ่ายบาดเจ็บจริง
ขณะที่ตำรวจจะสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้งถึงสาเหตุที่แท้จริง
เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน